ไปดูความคืบหน้ากันต่อกับเหตุการณ์วัยรุ่นย่านสำโรงใต้
สองกลุ่มทะเลาะกันคือเด็กมหาวงกับเด็กซอยโรงเหล็ก
ทะเลาะกันมีปัญหากันแล้วก็ไปตีกันต่อที่โรงพยาบาล
แล้วก็ไปตีคุณหมอไปตีเจ้าหน้าที่หาว่า
รักษาเพื่อนเขาช้าทำให้เขาเสียชีวิต
ต้นสายปลายเหตุเนี่ยตอนแรกมีรุ่นพี่ของคนที่เสียชีวิต
ออกมาบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดใช่ไหม
แต่ล่าสุดผู้ก่อเหตุที่โดนจับเพิ่มเติมมา
ยอมรับแล้วว่าเขาต้องการจะไปส่งยาบ้า
แลกกับสว่างไฟฟ้ากับคนรู้จักในซอยโรงเหล็ก
แล้วถูกอีกกลุ่มหนึ่งห้ามปรามไม่ให้เข้า
ก็เลยทะเลาะกันแล้วก็กลายเป็นเหตุการณ์บานปลาย
จนที่มาเกิดในโรงพยาบาลที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปนี่แหละ
มันเกิดจากยาบ้านั่นแหละนะเรื่องของยาเสพติดนะฮะ
นิดเดียวคือที่คลิปเนี่ยที่เห็นคือเป็นคลิปในโรงพยาบาลวิพามรามชัยปราการนะฮะ
ก็เป็นแก๊งเด็กมหาวงเข้าไปไม่พอใจที่เพื่อนเขาเสียชีวิต
ก็ไปชกคุณหมอผู้หญิงไปชกเจ้าหน้าที่ในห้องฉุกเฉิน
ผู้เสียชีวิตก็คือในคิวรัชพงศ์วาสนา
ก่อนที่แก๊งนี้จะโมโหแค้นที่เพื่อนเขาตาย
ยกพวกไปทำร้ายคู่อริอีกโรงพยาบาลหนึ่งก็คือเมืองสมุทรปู่เจ้า
ไปหาตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมดเพราะว่าเป็นเหตุที่อุกอาจมาก
เพราะจุดเกิดเหตุทั้งสองแห่งเป็นโรงพยาบาลแล้วก็ไปทำร้ายคุณหมอและเจ้าหน้าที่ด้วย

แก่มรอยตามล่าตัวคนที่ก่อเหตุที่ยกพวกตีกัน
ตอนแรกจับมาได้ก่อน สิบเอ็ด ราย
มีสามในสิบเอ็ดรายเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญ
ซึ่งปรากฏว่าไปทำร้ายคุณหมอในห้องฉุกเฉิน
เบื้องต้นเนี่ยถูกดำเนินคดีไปสามข้อหานัก
ข้อหาแรกเนี่ยมันเกิดขึ้นในซอยโรงเหล็กก่อน
ก็คือชนละมุนต่อสู้กันเป็นเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บนะฮะ
อีกส่วนหนึ่งเป็นข้อหาที่บุกกันไปที่โรงพยาบาล
คือร่วมกันบุกรุกโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลวิพารามชัยปราการ
แล้วก็ไปทำร้ายร่างกายบุคลากรทางการแพทย์
ร่วมกันบุกรุกโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้า
ร่วมกันทำให้เสียทรัพย์และร่วมกันทำร้ายร่างกายเป็นเหตุ
ทำให้มีผู้บาดเจ็บแก่กายและจิตใจนะครับ

ญาติมีการนำกลับไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดมหาวงแล้ว
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของคนในครอบครัว
โดยเฉพาะแม่ของผู้ตายก็คือนางสนทยานะฮะ
บอกว่าจริงแล้วตอนที่เกิดเหตุ
กลุ่มเพื่อนของลูกชายเนี่ยที่บุกไปในห้องฉุกเฉินเนี่ย
โวยวายเนี่ยแล้วก็ไปชกต่อยกันไปต่อยคุณหมอไปต่อยเจ้าหน้าที่
ตัวคุณแม่เองรู้สึกผิดมากพยายามห้ามปรามแล้ว
แล้วก็มีการยกมือไหว้ขอโทษคุณหมอกับเจ้าหน้าที่แล้ว
แต่ว่าเพื่อนของลูกนั้นก็อารมณ์ค่อนข้างจะโมโห
ก็เลยยับยั้งไม่อยู่นะฮะจริงแล้วเขาบอกว่าลูกเขา
เพิ่งจบปริญญาตรีมาตั้งใจทำงานไม่เคยมีเรื่องกับใคร
แต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นและถูกกล่าวหาว่า
อยู่ในแก๊งเด็กมหาวงนั้นเนี่ยขอบอกว่าลูกชาย
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นแค่เพื่อนบ้านระแวกบ้านใกล้เคียงกัน
แล้วก็เคยเรียนโรงเรียนเดียวกันเท่านั้น
เพื่อนมาเรียกให้ไปช่วยคุยเพื่อไปเคลียร์ปัญหาเท่านั้น
ลูกชายไม่ได้เป็นคนไปก่อเหตุนะครับ
ล่าสุดวันนี้ตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้ร่วมก่อเหตุ
เพิ่มเติมได้สี่รายรวมทั้งหมดจากเมื่อวานนี้
ก็เป็นสิบห้ารายพนักงานสอบสวนนำตัวไปฝากขัง
ที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการแล้วคัดค้านการประกันตัว
นะครับหนึ่งในคนที่โดนจับกลุ่มวันนี้ชื่อว่าอัธพลบุญประเสริฐ
หรือว่าในแฮกสารภาพ พวกเขาเนี่ยนะเดินไปในซอยโรงเหล็ก
ซึ่งเป็นกลุ่มของเด็กซอยโรงเหล็กเขาอยู่กัน
เพราะต้องการเอายาบ้าสิบเมตรไปแลกกับสว่านไฟฟ้า
ของคนที่รู้จักคนหนึ่งในซอยนั้นแล้วต้องเดินผ่านบ้าน
ของหนึ่งในกลุ่มของคนที่บาดเจ็บคือกลุ่มเด็กซอยโรงเหล็ก
แต่ถูกกลุ่มนั้นห้ามและขู่ว่าเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจข้อหาบุกรุก
ก็เลยโตเถียงกันมีปากเสียงกันจนมีการทำร้ายร่างกายกัน
แล้วเขาก็เลยโทรตามพวกของเด็กซอยมหาวงไป
ก่อเหตุแล้วกลายเป็นเหตุบานปลายจนไปถึงโรงพยาบาล
หลังจากนั้นตำรวจก็ต้องคุมตัวในแฮกไปชี้จุดที่ซ่อนยาบ้าสิบเมตร
แล้วก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติมร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุทำให้ได้รับอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจ
และอีกหนึ่งข้อหาคือครอบครองยาเสพติดประเภทหนึ่งคือยาบ้านะครับ
คุณผู้ชมครับจากการที่มีในคิวเสียชีวิตนั้น
ล่าสุดพ่อแม่ของในคิวก็มีการนิมนต์พระ
ไปทำพิธีการเชิญโดยวิญญาณที่จุดเกิดเหตุ
ที่บ้านไม่มีเลขที่ในซอยโรงเหล็ก
โดยนางสุเทียเหมาะตัวอายุห้าสิบสองปีซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน
แล้วก็เป็นแม่ของคู่กรณีที่โดนแทงด้วยเนี่ย
ก็มีการพูดคุยกันกับครอบครัวของในคิวด้วย
พร้อมกับกล่าวว่าเขาหวัดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และยังคงหวาดระแวงเพราะเกรงว่าเดี๋ยววัยรุ่น

แต่ตอนนี้ก็ยังต้องอยู่ที่เดิมเพราะครอบครัวมีภาระหนี้สิน
แล้วก็ยังต้องค้าขายหามรายได้กันต่อไปนะครับ
อันนี้เป็นความคืบหน้าทั้งหมดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ